ส่วนการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าพักเพื่อไทยจัดทัพเมืองหลวงเสร็จแล้ว
ทั้งสามสิบสามเขตเป้าหมายคือแลนด์สไลด์เพราะว่าต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคสองร้อยห้าสิบสว.
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้ครับ
ส่วนแคนดิเดตรายชื่อนายกของพักเพื่อไทยมีสามรายชื่อ
แต่รายชื่อสุดท้ายยังไม่ยอมเปิดเผยเป็นเพราะอะไร

เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้แค่พักการเมืองด้วยกันเท่านั้น
แต่ยังต้องต่อสู้กับขวากน้ำสำคัญ
นั่นก็คือแต้มต่อสวสองร้อยห้าสิบคน
ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มอำนาจทหารเก่า
กอทมเป็นหัวใจของประเทศไทย
เป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ
เป็นศูนย์กลางของมิติเชิงสังคม
เป็นทุกอย่างที่สะท้อนเห็นภาพของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเราให้ความสำคัญกับหัวใจตรงนี้มาก
เป้าหมายของเขาเขาเพียงต้องการ ยี่สิบห้า ที่นั่งเท่านั้น
แต่ของเราต้องทำถึง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะครับ นี่คือสิ่งที่มีความจำเป็นยิ่ง

ตรงกันข้ามทำให้พักเหล่านั้นมุ่งมั่นที่จะ

โดยการเสนอนโยบายรวมทั้งกลยุทธ์ในหลากหลายรูปแบบ
อย่างพักเพื่อไทยจะใช้สามกลยุทธ์เพื่อกรุยทางไปสู่ความสำเร็จ
นั่นก็คือคนนโยบายและผู้ที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
โดยแคนดิเดตตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นพักเพื่อไทยยืนยันมาโดยตลอดว่ามีสามคน
แต่รายชื่อที่สาธารณชนรับรู้ตอนนี้มีเพียงสองชื่อเท่านั้น
คืออุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์และเสียนิดเศรษฐาทวีสินจากแสนสิริ
ที่เพิ่งจะเปิดตัวด้วยการเดินตลาดเยาวราชกับอุ้งอิ๊งอย่างเป็นทางการเมื่อตรุษจีนที่ผ่านมา
ส่วนคนที่สามเป็นใครยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงเวลานี้
บางก็ว่ามีชื่ออักษรตัวย่อสอเสือ
จนมีคนโยงไปยังอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ชื่อสุประเกียรติเสถียรไทย
แต่ทั้งหมดนั้นถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงจากแก่นำพักและอุ้งอิง
คอการเมืองวิเคราะห์กันว่าการไม่เปิดรายชื่อที่สาม
เพราะต้องการเก็บเอาไว้เป็นทางสู้หรือไม่ก็เป็นทางถอย
ถ้าเก็บไว้เป็นทางสู้เพื่อใช้เป็นไพ่โจเกอร์
ชื่อของคนที่สามก็ต้องอยู่ในระดับว้าว
จึงเชื่อว่ารายชื่อคันดิเดตนายกคนที่๓
ของพักเพื่อไทยจะคลอดออกมาก่อน
ก่อนเปิดรับสมัครแบบฉิวเฉียดเหมือนที่เคยเป็นมา
แต่ช่วงนี้ก็เดาสุ่มกันไปก่อนก็แล้วกัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน